คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีผู้ปกครองคนหนึ่งถูกคุณครู
ที่เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่อะค่ะ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็โพสต์ภาพเอาไว้ว่านี่
หลักฐานบาดแผลแบบนี้

นี่ค่ะหลายจุดเลยนะคะถี่คอถี่แขน

ตามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าสาเหตุก็คือ

ไม่ยอมจ่ายค่าเทอมลูกค้างเอาไว้ตั้งสองเทอมแล้ว

ไม่นะเทอมเดียวหรือเปล่าไปดูใบเสร็จไปดูเอกสารซิ

ถึงขั้นที่ผู้ปกครองถูกครูทำร้ายร่างกายตามภาพนี้นะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะว่าผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่านางสาวบีคนที่ถูกทำร้าย
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้นะคะ

เขาบอกว่าไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรกับคนบาดเจ็บหรอก
แต่อยากจะเป็นคนกลางมาแชร์เรื่องราวนี้
เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนเจ็บ
นางสาวบีนามสมมุติคนนี้ค่ะ
เขาก็โพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหกตุลาคม
ไปรับลูกชายอายุสี่ขวบนะคะ
อยู่อนุบันหนึ่งโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง

สำหรับผ่อนจ่ายค่าเทอมลูกเทอมแรก

แต่ครูที่โรงเรียนอนุบาลของลูก
อ้างว่ายังค้างจ่ายค่าเทอม
เทอมสองของปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสองอีกเทอมนึงนะ

พูดแบบเสียงดังต่อว่าผู้ปกครองท่านเนี่ยเสียงดัง

ผู้ปกครองคนนี้บอกว่าจ่ายแล้วนะ
ก็ยืนยันกับครูไปว่าจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
แต่โรงเรียนไม่ได้ออกใบเสร็จให้
ทีนี้ครูก็กลับไปดูสมุดจดบันทึกการจ่ายค่าเทอม
สุดท้ายอ้าวก็จ่ายไปแล้วจริง
ทีนี้ยังไงล่ะก็เลยเกิดความไม่พอใจขึ้นนะคะ
ผู้ปกครองก็เลยบอกว่าย้ายโรงเรียนเลยดีไหม
กลายเป็นทะเลาะกันระหว่างครูกับผู้ปกครอง
แล้วครูก็มาทำร้ายผู้ปกครองจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
มีแผลที่ไหล่ซ้ายแขนซ้ายหน้าท้องที่คอ
หนูไปขอดูสมุด ซึ่งพอคุณครูเปิดสมุด
มันก็จะมีชื่อหนูเขียนอยู่ในสมุดว่า นาง
ชื่อนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ได้จ่ายตังค์น้องแล้ว

คุณครูก็เริ่มสีหน้าไม่พอใจแล้ว
คุยกับเราไปตบโต๊ะไปคือเอามือตบที่โต๊ะ
หนูก็เลยบอกว่าเนี่ยทีแรกครูว่าหนู
ว่าหนูยังไม่ได้จ่ายต่อหน้าผู้ปกครองคนอื่น
เต็มเลยแล้วพอครูเจอหลักฐาน
คำขอโทษของครูสักคำก็ไม่มี
แล้วไล่ให้เรากลับ หนูก็กลับ
หนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
หนูขอขอย้ายลูกหนูออก
เพราะว่าเวลาหนูจ่ายอะไรแต่ละอย่าง

หนูไม่รู้ว่าครูจะเรียกเก็บตังค์หนูเมื่อไหร่อีก
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่ตำบลพรมโลกอำเภอพรมคีรี
ก็ไปคุยกับคุณครูคู่กรณีนะคะ
แต่ก็บอกว่ายังไม่อยากจะให้สัมภาษณ์
ต้องรอการแจ้งความที่สพพรมคิรีในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าทางโรงเรียนไม่ได้ทวงเรื่องของค่าเทอม

แต่วันเกิดเหตุนะคะครูเห็นนางสาวบีทะเลาะกับสามีอยู่หน้าอาคารเรียน
ครูบอกว่าครูเข้าไปห้าม
นางสาวบีเข้าใจผิดคิดว่าไปผลัก
ก็เลยหันไปด่าครูแล้วก็ทำร้ายครู
ครูอีกคนที่เห็นเหตุการณ์ก็จะเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม
แต่ก็กลายเป็นว่าเข้าใจผิดไปอีกคิดว่าจะมารุมทำร้าย
ข้อมูลจากฝั่งของครูนะ ครูบอกว่ามันเป็นเรื่องที่นางสาวบีคนนี้ทะเลาะกับสามีแล้วครูไปห้ามครูไปช่วยต่างหาก ก็ข้อมูลก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ครับ
ส่วนเจ้าของร้านขายของชำข้างโรงเรียนค่ะ

ก็บอกว่าความเห็นส่วนตัวนะ
ไม่เชื่อว่าครูจะไปทำร้ายผู้ปกครอง
ตามที่ถูกกล่าวหาตามที่ได้มีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เพราะครูก็ไม่เคยสร้างความเสื่อมเสียอะไรให้กับโรงเรียน
ครูที่ถูกกล่าวหาเป็นถึงลูกผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยซ้ำ เรียบร้อยพวกนั้น ครับ โรงเรียนเปิดมานานเหมือนตัวเองว่าไม่เห็นเนี่ย ไม่ไม่เคยมีปัญหา ผมก็ไม่รู้นะว่า
เขามีปัญหาอะไรเออนั่นแหละผมแล้วเขาเข้าไป ให้เขาทำร้ายได้ยังไงในโรงเรียนเขตของเขาอะ เขาเข้าได้ยังไง ฮะ เออก็เรียบร้อยดี แต่ถ้านิสัยใจคอของอาจารย์ แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ว่ามีการลงบันทึกประจำวันมีการแจ้งความอะไรกันไว้หรือเปล่า
ปรากฏว่าก็ยังไม่มีนะคะ
มีแค่การโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ

ตัวผู้ปกครองที่ชื่อว่านางสาวบีนามสมมุติคนนี้
เขาทำเรื่องขอย้ายลูกไปเรียนที่โรงเรียนอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ข้อมูลก็ยังไม่ตรงกันจากฝ่ายของผู้ปกครองและฝ่ายของครู
ทีนี้บาดแผลของผู้ปกครองเด็กคนนี้เนี่ยจะเกิดจากใครใช่ไหม

แต่ว่าถ้าผู้ปกครองเขาบอกว่าก็ครูมาทำร้ายเขานะครับ